ต่อกันที่อีกหนึ่งข่าวแล้วกันอันนี้ต้องแสดงความเป็นห่วงมากเลยถึงพี่เปิ้ลนาคอนนะคะ
ออกมาไลฟ์ชี้แจงนะคะว่าตัวเองมีอาการหูดับแบบเฉียบพลันจริงค่ะ
เลยต้องเข้ารับการรักษาด้วยเครื่องให้ออกซิเจนแรงดันสูง
ตอนนี้ครบสิบครั้งแล้วนะคะล่าสุดค่ะ
เมื่อช่วงเช้าพี่เปิ้ลเลยขอมาเล่าถึงอาการด้วยตัวเองนะคะ
ว่าตอนนี้ดีขึ้นเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้ว
แต่ก็ยังต้องทำการรักษาแบบเดิมต่ออีกตั้งสิบครั้งค่ะ
หวังว่าจะให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมค่ะ
ส่วนตัวค่ะยอมรับนะว่าต้องปรับการใช้ชีวิตพอสมควรค่ะ

ต่อจากนี้ไปก็คือหนึ่งเข้าเครื่องให้ออกซิเจนให้มากที่สุด
ก็คือต้องพักผ่อนให้มากที่สุด ห้ามเคลื่อนไหวมาก
ก็หวังไว้ต้องกลับไปเป็นเหมือนเดิมให้ได้
เพราะว่า งานต่างเรามันเกี่ยวข้องกับเสียงทั้งหมดเลย
เดี๋ยวคุณหมอเขาจะทำตัวบล็อกหูไว้ให้
เวลาเวลาเราออกงานงานต่างเนี่ย
เวลาที่มีใช้เสียงใช้ลำโพงใช้ งานแข่งงานอะไรทั้งหลายแหละ
ทั้งหมดเนี่ยเราจะมีตัวบล็อกหูไว้
ได้ยินข่าวนี้ก็ตกใจเหมือนกันนะคะ
สาเหตุหนึ่งหลักเลยคือหนึ่งเลยค่ะพักผ่อนไม่เพียงพอ
แล้วก็ทำงานต่อแบบนี้เลยนะไม่ได้มีเวลา
พักผ่อนนะคะหลายคนดูไว้เป็นอุทาหรณ์นะคะ
แล้วก็หลีกเลี่ยงที่เสียงดังที่สำคัญอาหารดิบสุก

คือจริงพี่เปิ้ลเนี่ยเขาก็ทำงานกิจกรรมดีให้กับสังคมมาตลอด